โควิดสิบเก้า ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เริ่มผ่อนคลายมาตรการอยู่หลายเรื่องนะฮะ

แต่ว่าวันนี้มีกลุ่มผู้ที่เขาเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับร้านอาหารนะฮะ
หรือว่าเครื่องดื่มเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์หรือว่าเบียร์
นี่ไปรวมตัวนะฮะที่กระทรวงสาธารณสุขครับ

เอาไปเทราดเลยฮะที่หน้ากระทรวงครับ
เขาต้องการให้ผ่อนปลนคลายล็อกผ่อนคลายมาตรการ
ให้นั่งดื่มเบียร์ที่ร้าน
จะได้ทำมาค้าขายอะไรยังไงกันได้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
เบียร์เป็นร้อยลิตรนะฮะถังละยี่สิบลิตรเนี่ยสิบถังได้

ว่าแพร่ระบาดเพราะการจับกลุ่มรวมกลุ่มสังสรรค์
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็เลยห้ามจำหน่ายห้ามขายอะไรกันในร้านอะไร
ต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็มีเบียร์ที่หมดอายุด้วยครับเขาบอก
เขาบอกมันหมดอายุอะฮะมันขายไม่ได้มันขายไม่ทัน
เสียหายหมดธุรกิจของเขาก็เลยมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
เขาใช้ชื่อว่ากิจกรรมเททิ้งความเที่ยงธรรม
ผู้ประกอบการก็เอาเบียร์อะไรพวกนี้มานะฮะ
เป็นผู้ประกอบการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผู้ประกอบการร้านอาหารสมาคมบาร์เทนเดอร์ก็มา
กลุ่มประชาชนก็มาตัวแทนนักดนตรีก็มา
เพราะว่าร้านให้นั่งดื่มสังสรรค์ไม่ได้ดนตรีก็หยุดเหมือนกัน
ถูกเลิกจ้างถูกหยุดงานไปเหมือนกันนะฮะ
แล้วได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ขอมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการนะฮะโดยมีตัวแทนจากทางกระทรวงเนี่ยมารับหนังสือนะครับ
หลังสบคมีคำสั่งห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทางสมาคมเดินทางไปร้องเรียนอยู่หลายที่
แต่ไม่เคยได้รับการตอบสนอง
วันนี้เลยมาที่กระทรวงสาธารณสุขมายื่นเรื่องถึงสบค.
ยืนยันว่าไม่ได้มาขอเยียวยา
แต่มาขอให้ผ่อนปลนให้ลูกค้าสามารถนั่งดื่มในร้านได้
แล้วก็บอกว่าข้อดีเนี่ยก็คือการนั่งดื่มที่ร้านเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบคัดกรองได้
ขอให้มีการยืดมาตรการยึดมาตรการของสคบที่เคยกำหนดเอาไว้
ผู้ประกอบการต่างเนี่ยทำตามอย่างเคร่งครัดได้อย่างแน่นอน
สบคจะมีมาตรการอะไรก็ว่ามาทำตามได้
ยืนยันว่าจะเคร่งครัดแต่ขอให้นั่งดื่มที่ร้านได้ เราเอาเบียร์มาทำลายให้เห็นว่าเนี่ยมันมี
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงนะครับจากโควิดซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยขอภาษีคืนก็ไม่ได้นะครับ
ซึ่งอันนี้เราก็ยื่นไปทางสำนักนายกเองก็ยังไม่มีการตอบรับกลับมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากนี้ก็คงไปยื่นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเรื่องการขอภาษีคืนเหมือนกัน
วันนี้ที่เรามายื่นของสาธารณสุขก็คือขอ แนวทางในการผ่อนผันในเรื่องของการที่ให้สามารถบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านค้าได้
ที่ร้านข้อดีก็คือร้านมีมาตรการในการบันทึก ทำความสะอาดนะครับ
ป้องกันเหมือนกับคุณก็มีคนช่วยไปควบคุมดูแลผู้บริโภคอีกต่อหนึ่งถูกไหมครับ
แต่ถ้าคุณซื้อกลับไปกินที่บ้าน คุณไม่รู้เลยเขาดื่มแล้วเขาจะดื่มเกินขนาดไหม
นั้นถึงบอกว่าจริงเราอยากผลักให้ผู้บริโภคมาอยู่ในที่สว่างที่ที่มีสามารถตรวจสอบดูแลควบคุมได้น่าจะดีกว่า
นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขท่านมาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือนะฮะ ค่ะ
ท่านก็ชี้แจงในเบื้องต้นนะครับบอกว่าได้ดูแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักอยู่สำหรับสบคนะครับ
สุขภาพของประชาชนนี่ก็ต้องให้ความสำคัญแต่ก็รับรู้ถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการในภาคส่วนต่าง
เอาเป็นว่าก็ได้รับหนังสือเอาไว้รับเรื่องเอาไว้นะฮะเดี๋ยวจะไปหารือกันในที่ประชุมของสบคกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ภาวะวิกฤตยังไงก็อาจจะต้องช่วยกันไปก่อนนะแต่ยืนยันว่าจะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้โดยต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย
ขณะที่แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค วันนี้ ที่แถลงนะครับและสิ่งที่สำคัญพอ จะคาดการณ์ เลย
คุณหมอเบิร์ตก็กล่าวถึงกรณีผู้ประกอบการไปเรียกร้องนะครับ
บอกว่าทางสบคเองก็เข้าใจความเดือดร้อนแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนไปได้
พร้อมกับมีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าที่เข้มงวดเช่นกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ประกอบการอยากให้ผ่อนปลน คือให้นั่งดื่มที่ร้านได้อะไรได้เนี่ย
ขอให้ทางผู้ประกอบการเสนอข้อเรียกร้องพร้อมกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เข้ามาด้วย

อยากให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยคือท่านส่งเสียงมาว่าท่านลำบาก ท่านไม่สามารถค้าขายได้
ทางสบคก็เอามาพิจารณาแล้วก็เห็นใจนะคะ แต่ท่านช่วยเสนอมาตรการได้หรือไม่
ว่าท่านจะมีการกำกับดูแลลูกค้าหรือผู้ที่เข้าไปใช้บริการอย่างไร
และนำเสนอเข้ามานะคะ สบคก็จะพิจารณาว่าเป็นไปได้ไหม
ที่จะทำให้เศรษฐกิจก็ดำเนินต่อไปได้ มาตรการทางสังคมก็ทำให้คนเราเนี่ย
สามารถดำเนินชีวิตต่อได้ แต่ภายใต้เงื่อนไขที่การระบาดนั้น
ยังสามารถควบคุมได้ด้วยนะคะ
คือในมุมของสวบคที่มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมต้องห้ามนั่งดื่มนั่งสังสรรค์ที่ร้าน
เนื่องจากมองว่าพอนั่งดื่มนั่งสังสรรค์ที่ร้านเนี่ยทีนี้ยาว
พอมันเริ่มมีอาการมึนเมาเริ่มสนุกอะค่ะ
เรื่องของการใกล้ชิดการพูดคุยการที่มาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า

แล้วอยู่นานใช่ไหมพอยิ่งเมาก็เอาละไม่ส่งไม่ใส่อะไรยังไง

บอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณป้องกันได้อย่างเร่งครัดเนี่ย
คุณเสนอมาตรการเข้ามาเดี๋ยวพิจารณาให้ นะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งปัญหานะคะสำหรับผู้ประกอบการในเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อันนี้คือกลุ่มที่จัดงานรื่นเริงงานบันเทิง
ตอนนี้ยกเลิกงานหมดเลยนะ

น้อยกันมากอันนี้คือในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
นี่ค่ะกลุ่มศิลปินต่างนักดนตรี
ผู้ประกอบการเวทีเครื่องเสียงรถแห่สองร้อยกว่าคนนะคะ
เขานำรถแห่มาขนวงดนตรีหมอลำมา
รวมตัวกันตรงนี้ค่ะลานหลังสาราพิธีทุ่งศรีเมือง

หนังสือเรียกร้องให้พิจารณาจัดกิจกรรม
การแสดงดนตรีหมอลำในงานประเพณีต่าง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นายปราโมทธัญพืชออกมาพูดคุยนะคะ
ก็รับหนังสือข้อเรียกร้องต่าง
แล้วก็บอกว่าตอนนี้จังหวัดก็กำลังพิจารณา
ทบทวนมาตรการและแนวทางแก้ไขให้
กำลังดูว่าจะผ่อนปลนเรื่องของกิจกรรมบันเทิง

แต่ก็ต้องมีแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาด
โควิดสิบเก้าที่มันเข้มข้นด้วยนะคะ
คืองานแสดงรถแห่หมอลำวงเล็กวงใหญ่

กลุ่มอาชีพนักร้องหมอลำแดนเซอร์นักดนตรี

มีการคุยกันกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
การประชุมทางไกล เขาบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย
อุดรธานีไม่เคยออกประกาศห้ามไม่ให้มีกิจกรรมการแสดงทุกชนิด
เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่ไม่ถึงกับปกติมากอะนะมันก็ยังต้องมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มาใช้
ให้กิจกรรมที่คนรวมตัวมากกว่าร้อยคนต้องขออนุญาตจากอำเภอ
คือไม่ได้ห้ามเด็ดขาด ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดแต่ให้ทำเรื่องไปขออนุญาต ไม่ได้ห้ามจัด
แต่ควบคู่กับการขออนุญาตคุณก็ต้องแนบเรื่องมาด้วยว่า
แล้วคุณจะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ายังไง
ต้องขออนุญาตจากทางอำเภอต้องมีมาตรการควบคุมนะคะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มอบหมายให้วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี
และสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีไปพูดคุยร่วมกัน
ไปหามาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ประกอบการกลุ่มนี้นะคะ
สำหรับการจัดกิจกรรมตามประเพณีต่างด้วยนะคะ
กลุ่มนักดนตรีรถแห่ต่างเขาก็คงจะมองว่ามันก็เหมือนกับ
โดยปริยายใช่ไหมพอถ้าเกินร้อยคนขึ้นไปต้องขออนุญาต
ผู้จัดงานเขาอาจจะแบบอ่าถ้างั้นยังไม่จัดดีกว่า อ่า ค่ะ

เขาก็ต้องระวังเรื่องการรวมกลุ่ม
ใช่มันก็ต้องหาจุดตรงกลางกันให้เจอค่ะ
ใช่ครับวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกนะครับ
หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการกันนะฮะ
ต้องเปิดเรียนท่ามกลางการคุมเข้มเรื่องโควิดสิบเก้านะฮะ

แต่ที่นี่ครับทุกผู้ชมครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ
วันนี้เปิดวันแรกที่อำเภอแม่สอดเนี่ย
เขตเทศบาลแม่สอดทั้งหมดเปิดได้ชั่วโมงนึง
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม ต้องกลับบ้านฮะ
ต้องให้ผู้ปกครองมารับลูกหลานกลับบ้าน
เพราะว่าทางผู้ราชการจังหวัดตาก
มีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนในเขตเทศบาลแม่สอดทั้งหมดเลยนะครับ
เนื่องจากว่ามีเด็กนักเรียนอยู่โรงเรียนนึงเนี่ย
คือเขาก็ไปเจอกลุ่มก้อนของการติด
จากผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะฉะนั้นป้องกันการจะแพร่ระบาดแล้วก็กระจายต่อนะครับ
ก็เลยให้รับกลับบ้านให้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ป่วยโควิดคนหนึ่งเขาเป็นคนสูงอายุ
มีอาชีพค้าขายในตลาดแล้วมีลูกหลานเยอะ
ทีนี้ลูกหลานของเขาเนี่ยโอ้โหไทม์ไลน์เนี่ยไปทั่วแม่สอดเลย
นี่ฮะก็เลยเป็นสาเหตุให้ทางพยาบาลก็ติดเชื้อ
ถูกกักตัวไปอีกยี่สิบห้าคนเมื่อคืนผลตรวจลูกหลานผู้ป่วย
ติดเชื้อไปอีกห้าคนรวมเป็นหกนะฮะ
หนึ่งในนั้นมีเด็กนักเรียนอะไรอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็เลยต้องสั่งปิดโรงเรียนนะครับ
ตอนนี้จังหวัดตากเนี่ยมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าสะสมอยู่ยี่สิบหกคนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะก็เปิดได้สักชั่วโมงหนึ่งเทศบาลแม่สอด
นะก็ต้องปิดก่อนนะครับกลับไปเรียนออนไลน์กันก่อนนะฮะ
ไหนพูดเรื่องเปิดเทอมนะครับวันแรกหลังจากต้องปิดกันไปในช่วงโควิด
รอบนี้ระบาดเนี่ยนะครับนี่ฮะนี่ที่อนุบาลบ้านท่าพญาจักรอำเภออู่ทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีนี่คุณครูฮะค่ะคุณครูแล้วก็ท่านผอโรงเรียนด้วยนะครับ
ก็สร้างสีสันรับวันเปิดเรียนไม่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเบื่อกัน
ท่านผอนี่เป็นคิวปิด อ๋อเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์
ถูกต้องนี่มาแผงสอนอยู่ตรงนี้เลยนี่ส่วนคุณครูก็เป็นหลากหลายนะฮะ
คือคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยตอนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ย
คุณครูก็จะแต่งแต่งชุดเป็นแต่งหน้าแต่งตัวให้เด็กไม่เบื่อ
เรียนออนไลน์ต้องกระตุ้นความสนใจของนักเรียนนะ ถูกต้อง
ฉันเรียนออนไลน์ยังแอบปิดกล้องแอบหลับเหมือนกันนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นไหม สมาธิ
อาจารย์ก็จะถามว่าปิดกล้องทำไมเขมสอน
ใช่ไหมนี่ฮะนี่คุณครูตอนที่เรียนออนไลน์แต่งตัวแบบไหน
วันนี้ก็เลยรอรับเด็กด้วยชุดแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ

อย่างกรุงเทพบางแห่งก็เปิดบางแห่งก็จะไปเปิดวันที่แปดก็มี

ทีนี้ค่ะมาสรุปตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภาพรวมในวันนี้นะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.

คือวันนี้เป็นวันแรกที่มีการผ่อนคลายมาตรการในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ แปดร้อยสามสิบหก ราย
ติดเชื้อในประเทศ แปดร้อยสามสิบสอง รายค่ะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศสี่รายนะคะ
ยอดรวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย
รักษาอยู่โรงพยาบาล เจ็ดพันยี่สิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตรวมเจ็ดสิบเจ็ดรายค่ะ ครับ